เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ไตรมาสสุดท้ายของปีการท่องเที่ยวทางทะเลคึกคักมากค่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีการเปิด high season นะคะ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
มีการเก็บรายได้สูงถึง สองร้อย ล้านบาทนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมดี ระบบนิเวศทางทะเลที่ดี
ย่อมส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่ดีด้วยนะคะ
บรรยากาศที่ท่าเทียบเรือเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
คึกคักมากมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยจำนวนมากค่ะ
เดินทางข้ามเกาะไปเที่ยวเกาะพีพี หลังจากที่มีการเปิดฤดูการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการนะคะ
ซึ่งก็พบว่ามียอดจองห้องพักสูงกว่าปีที่ผ่านมา
สร้างรายได้แก่ผู้ประกอบการนะคะ ทั้งที่พักโรงแรม ร้านค้าร้านอาหาร เรือนำเที่ยว
ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนี่คือรายได้สูงขึ้นมากเลยนะคะ
ขณะที่ทางด้านของนางรัชนกแพรน้อยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
ก็ได้มีการเปิดเผยว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกห้า ปีที่แล้วค่ะ
จนถึงกันยายนปีนี้ อุทยานแห่งชาติในพื้นที่เนี่ยมีการจัดเก็บเก็บเงินรายได้ที่ได้จากการท่องเที่ยว
จำนวนกว่า สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกว่า หนึ่ง ล้านคน เพิ่มขึ้นเนี่ยคิดเป็น สี่สิบหกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
นั่นหมายความว่าสภาพแวดล้อมทางทะเลที่ดี นอกจากจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลแล้ว
ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตริมชายหาดแล้ว สิ่งแวดล้อมทางทะเลที่ดีนะคะ
ยังดึงดูดนักท่องเที่ยว แล้วก็การท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักด้วย เพราะฉะนั้นการป้องกันระบบนิเวศทางทะเล
กับการสร้างความยั่งยืนให้แก่มหาสมุทรเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
แล้วก็มีผลพลอยได้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยได้อีกด้วยค่ะ